กากอนามัยเนี่ยก็มีข้อมูลมานะคุณผู้ชมว่าเราก็ต้องเลือกใส่ให้มันถูกต้องด้วย
ซึ่งที่ว่าถูกต้องเนี่ยมีอะไรกันบ้าง

กับชิสามาแชร์
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้สถานการณ์โควิดมันน่ากังวลขึ้นทุกวัน
ยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย
ตอนนี้สายพันธุ์หลักที่พบคือเดลต้าพบมากถึง
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอีก
ส่วนสายพันธุ์อัลฟ่าพบ
ทั้งสองพันเนี่ยมันก็ติดต่อกันได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น
นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็เลยแนะนำการใช้หน้ากากอนามัยให้ถูกต้อง
ถูกต้องมีสามถูกด้วยกันอะไรบ้างคะ

ถูกเวลาก็คือว่าใส่ให้เหมาะสมกับเวลาที่เราทำกิจกรรม
สภาพแวดล้อมอย่างเช่นหน้ากากผ้าเนี่ย
เวลาที่เราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนนะคะ
คนน้อยคนไม่แออัดเช่นอยู่ในบ้านของเราแบบนี้
ก็ใส่หน้ากากผ้าได้นะคะ
อย่างที่สองถูกที่สองคือถูกชนิดค่ะ
ชนิดก็คือชนิดหน้ากากอนามัยทางการแพทย์
แบบที่เราซื้อหากันนั่นแหละนะคะ
แบบนี้ค่ะใช้ในพื้นที่ปิด
อย่างเช่นในห้องอับในห้องที่มิดชิด
มีเป็นห้องแอร์แบบนี้ค่ะ
แล้วก็สวมหนึ่งชั้นก็น่าจะเพียงพอ
และที่สำคัญอย่าลืมล็อกตรงลวดมันให้ติดกับจมูกของเราด้วยนะคะ
คือให้มันมีอากาศเล็ดลอดน้อยที่สุดนะคะ
และถูกที่สามก็คือถูกวิธีค่ะ
ถูกวิธีเนี่ยหมายความว่าอย่างไร
คือถ้าสมมุติว่าเราไปในแหล่งชุมชนหรือว่าตลาดที่มีคนพลุกพลาด
ซูเปอร์มาร์เก็ตไปห้างสรรพสินค้า
ใส่สองชั้นไปเลยค่ะนะคะ
ที่มันเป็นผ้าใยสังเคราะห์ไว้ข้างใน
แล้วก็ใส่หน้ากากผ้าไว้ด้านนอก
จับให้มันกระชับให้มันแน่นนะคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อออกและเชื้อเข้า
อาจจะหายใจลำบากหน่อย แต่จำเป็นต้องทำ หน่อย

ถูกแล้วกลับมาก็ถอดเปลี่ยนเลยทันที
จากเรื่องของการเลือกหน้ากากอนามัยใช้ให้ถูกต้อง

ล้างมือก่อนสวมหน้ากากอนามัย
เพราะถ้ามือสกปรกไปจับหน้ากากก็เสี่ยงอยู่ดี
สองก็คือดูแลให้หน้ากากแนบกับหน้าเสมอ
พยายามให้มันชิดกับใบหน้ามากที่สุด
แล้วก็เวลาพูดคุยไม่ให้มันเลื่อนลงมา
ให้มันกระชับโอบกับใบหน้าของเรา

มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยหมายความว่ามันเปลืองก็จริง

แต่เพื่อความสะอาดควรเปลี่ยนทุก หกถึงแปด ชั่วโมง
แล้วถ้าหากว่าหน้ากากเปียกชื้นหรือสกปรกแล้วอะ
ก็เปลี่ยนเถอะค่ะเอาอันใหม่นะคะ
อย่างที่สี่คือพยายามอย่าไปจับ
เราเข้าใจนะบางทีมันก็ต้องจับบ้าง

แต่ก็พยายามเลี่ยงจับเสร็จก็ไปล้างมือ
ข้อห้าค่ะห้ามใช้หน้ากากร่วมกับผู้อื่น

หน้ากากแบบอนามัยทางการแพทย์เนี่ย

แต่จริงมันก็ไม่ควรจะใช้ร่วมกับคนอื่น

แล้วสุดท้ายนะคะก็ทิ้งหน้ากากให้ถูกต้อง
ดิฉันเคยแชร์ไปแล้วว่าวิธีการทิ้งหน้ากากทำอย่างไร

ก็เทน้ำยาฆ่าเชื้อลงไปหน่อยมัดแยกใส่ถุงต่างหาก
แล้วก็ทิ้งจากนั้นก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ
ก็เป็นคำแนะนำนะคะจากทางรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
เอามาเตือนเอามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีกระแสข่าวว่า
บางทีคนติดก็ติดจากการที่ไปสัมผัสหน้ากากอนามัยหรือใช้ซ้ำใช้อันเก่าๆนี่แหละ
อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสอบถามสายด่วนกรมควบคุมโรคได้หนึ่งสี่สองสองนะคะ
ด้วยความห่วงใยเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ครับสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงๆและที่สำคัญ